จุดเก็บเงินสำคัญชะไหนสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
พร้อมวิธีทำยังไงให้ขายได้ดีและมีเงินเก็บ
จากนั้นจะพาไปพบกับเจ้าของร้านเกี้ยวเฮียล้อ
จากคนที่เคยทำธุรกิจสถานบันเทิงแล้วเจ๊ง
สู่เจ้าของร้านเกี้ยวที่มียอดออเดอร์หลายพันตัวต่อวัน
ร้านข้าวแกงใต้ที่วันนี้ขอยกโต๊ะอาหาร
เขามานั่งถ่ายทอดเรื่องราวเส้นทางการทำธุรกิจ
เพราะอะไรร้านนี้ถึงได้รับความนิยม
ติดตามกันได้ในรายการวันนี้ครับ

พบกับเคล็ดลับทำเงินใหม่ๆ
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดๆ

ใครมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่บ้างคะ
เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ยังไงยังไง

แต่ถ้าคุณดูเรื่องต่อไปนี้นะคะ
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป โอ้โห

มาส่องห่วงจุ้ยของร้านนี้ด้วยค่ะว่า
ทำไมร้านนี้เขาถึงค้าขายดีนักนะคะ

เดี๋ยวขอถามประวัติความเป็นมาของร้านนิดนึงนะคะ

อยู่ด้านหน้าแล้วก็ขยายกิจการในการเซ้งร้าน
แล้วก็เพิ่มไปอีกห้องหนึ่งก็เป็นตอนนี้เป็นสองห้องแล้วครับ

จริงแล้วเนี่ยนะคะห่วงจุ้ยในทางนี้นะคะ
เรียกด้วยว่าชัยภูมิเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมาก
ถนนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโค้งพุ่งเข้าใส่จะถือว่าดีมาก

พลังหยางแรงเนี่ยหมายถึงว่าลูกค้าเข้ามาเยอะ
เดี๋ยวดิฉันขอเข้าไปดูในเรื่องของโต๊ะเก็บเงินของน้าหน่อยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพาไปชมหน่อยนิดนึงค่ะ
แล้วนี่ก็คือเป็นโต๊ะเก็บเงินของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยเราชิดไปทางซ้ายหรือขวา
อันนี้ก็คือชิดริมกำแพงถือว่าดีแล้ว
และยิ่งชิดริมข้างในเนี่ยถือว่าดีมากเลย

ก็คือเวลาคนเดินเข้าเดินออกเนี่ยมันเห็นเก๊ะ
คือหมายถึงว่าจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั่นเอง
และอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เราอะค่ะนั่งหันหลังพิงทางทิศนี้นะคะ

มันก็จะมีมอเตอร์ในการปั่นอยู่ตลอดเวลา
เขาต้องการให้หลังของเราเนี่ยนิ่งสงบ
พอมีอะไรเคลื่อนไหวปุ๊บทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของบารมี
แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของลูกน้องบริวาร
ไม่ทราบว่าทางร้านนี่พอจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกลูกน้องบริวารบ้างไหมคะ
ก็พอมีนะครับมีเกี่ยวกับการเข้าออกของลูกน้องครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เนี่ยควรที่จะหันหลังพิงทางกำแพงอันนี้จะดีกว่า
ใช่ค่ะก็คือจะแก้ปัญหาในเรื่องของเก็บเงินไม่อยู่ด้วย
แล้วก็ในเรื่องของลูกน้องบริวารด้วยค่ะสองเด้งเลย
เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของประตูร้านค่ะ
ถ้าสมมุติจะสังเกตนะคะร้านนี้เนี่ยจะมีประตูทางเข้าถึงสองทางนะคะ
การที่มีประตูเข้าเยอะเยอะเนี่ยมันก็จะหมายความว่ามีโอกาสทางธุรกิจมีการงานเข้ามามากนะคะ
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตอยู่นิดนึงค่ะก็คือประตูข้างหลังเนี่ยมันจะตรงกับประตูหน้า
ก็จะหมายความว่ามีเงินเข้ามาเยอะจริงแต่ว่าจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ
ขอแนะนำว่าให้แก้เคล็ดโดยการเอาฉากมาบังนะคะเอาฉากมาบังไม่ให้เห็นข้างหลังอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
การที่เราจะทำให้การค้าของเราเจริญรุ่งเรืองนะคะเราไม่ควรที่จะไปพึ่งพิงในเรื่องของโหราศาสตร์หรือว่าหลักฮวงจุ้ยเพียงอย่างเดียวค่ะ
แต่เราควรที่จะพึ่งพาในเรื่องของความสามารถของตัวของเราเองนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าค่ะ
ถ้าเรามีความซื่อสัตว์ต่อลูกค้านะคะแน่นอนว่าลูกค้าย่อมกลับมาใช้บริการของเราอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเรื่องราวของหลักฮวงจุ้ยจากหมอไก่พอพาทินีนะคะยังมีมาฝากคุณผู้ชมอีกเรื่อยๆเลยนะคะ
ต้องติดตามกันให้ดีค่ะว่าเทปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร

เป็นเรื่องของการต่อยอดสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน

เป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมเมียมเมียมเมียมเมียมเมียมของในชุมชน

ใช่ครับที่ผมกำลังจะพาไปดูเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนในโลกมาก่อน

อยากดูแล้วครับว่ามันจะใหญ่สมที่โม้ไว้หรือเปล่า

เขานำเอาข้าวพันท้องถิ่นนะครับกับแป้งจากต้นสาคู
เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าครับผมพาไปที่นี่เลยนะครับ
ที่ร้านอาหารกะช่องฮิวอำเภอนายงจังหวัดตรัง
ซึ่งมีคุณพี่ประพลวีรพรสวรรค์เป็นเจ้าของร้านครับ
และเจ้าของไอเดียครับในการนำเอาข้าวเบายอดม่วง
เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่อยู่ในสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของจังหวัดตรัง
แล้วก็เอาแป้งสาคูและด้วงสาคูมา featuring กัน จนกลายเป็นเส้นพาสต้า กันเลย
ก่อนที่จะนำไปทำเป็นเมนูต่างต่างครับวิธีการทำนะครับ
เริ่มจากการนำข้าวเบายอดม่วงมาต้มสุกแล้วคันเอาแต่น้ำ
มาผสมกับแป้งสาคูครับทิ้งไว้ประมาณสักสามชั่วโมง
ก่อนนำมาปั้นเป็นก้อนแล้วรีดออกมาเป็นเส้นพาสต้าครับ
ยังมีอีกหนึ่งสูตรนะครับก็คือสูตรที่เอาด้วงสาคูนี่แหละฮะ
มาเป็นส่วนผสมครับอันนี้แปลกจริงค่ะ
ซึ่งเขาจะเอาแต่เนื้อข้างในของตัวด้วงสาคูครับ
ที่เป็นของเหลวมาผสมกับแป้งที่เตรียมไว้ครับ
ต่อไปก็คือทำเหมือนกับสูตรแรกเลยครับก็จะออกมาเป็นเส้นพาสต้าแป้งสาคู
ผสมด้วงสาคูที่เหนียวนุ่มแล้วล่ะครับ เส้นพาสต้าแป้งสาคูผสมด้วงสาคู
เขาเอามาทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างครับพี่ยามครับ ที่โดดเด่นที่สุดเลยนะครับพี่ป้องครับ
ก็คือพาสต้าแป้งสาคูผัดเคยฉลู เคยฉลูคืออะไรแม่เนย
ก็น่าจะกะปินะ ใช่ เคยเป็น กุ้งแล้วกุ้งเป็นเคยไหม ก็เคยเป็นกุ้งนะ
เราขึ้นไว้ให้แล้วเผื่ออยากจะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมครับ
รู้ก่อนทำก่อนรวยก่อน ยังไม่หมดแค่นี้ครับ
เรามาดูอีกหนึ่งไอเดียการทำเงินเด็ดครับ

เขาทำอาชีพอะไรครับที่ลงทุนเพียงแค่หลักร้อย
แต่ว่าได้กำไรถึงหลักล้านล้านล้าน

เขาทำอะไรถึงได้ปังปังปัง
การที่เอมมี่ประกอบธุรกิจเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
นี่น่ะเริ่มต้นมาจากศูนย์เลยค่ะ
ครั้งแรกก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างอะไรมาก

สวัสดีค่ะ เอมมี่เจแปนช็อปนะคะ
เราคือผู้นำเข้าเสื้อผ้ามือหนึ่งและมือสองค่ะ
จากประเทศญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เส้นทางการทำธุรกิจของเอมมี่นะคะ
อันดับแรกเลยนะคะเอมมี่ทำมาจากเสื้อผ้ามือสองค่ะ

แล้วก็ได้โอกาสพอได้โอกาสปุ๊บเอมมี่คว้าไว้
เราก็ขายเพราะขายสร้างเป็นที่ชื่อเสียงเป็นคนรู้จักมาก
ลูกค้าก็ตัดเหมายกล็อตไป
จากห้องแถวอาคารพาณิชย์เล็กนะคะ

ออฟฟิศแล้วก็ขยับขยายมาเป็นโชว์รูม

ตอนนี้ของเรานะคะมีโกดังมีอัลเล็ต

ตอนนี้เราเริ่มกระจายออกไปต่างประเทศแล้วนะคะ
ลูกค้าสามารถเข้ามาดูสินค้าของเราได้ค่ะ

สะอาดพร้อมใช้งานทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว
เรามีการอบฆ่าเชื้อและแพ็คอยู่ในหีบห่อ
จากประเทศญี่ปุ่นทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ใครกำลังมองหาธุรกิจอยู่ว่าอยากจะจับธุรกิจตัวอะไร
เอมมี่แนะนำนะคะธุรกิจเสื้อผ้า

อยู่ที่เราจะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ยังไงค่ะ

จากที่ซื้อในห้าง ซื้อในร้านค้า ซื้อตามตลาดนัด
ตอนนี้นะคะสามารถซื้อได้ออนไลน์

ปรับเปลี่ยนจากการเปิดหน้าร้านเปลี่ยนตลาดนัด
ห้างเรามาขายในออนไลน์
มูลค่าเผลอนะคะการขายในออนไลน์สูงกว่าการเปิดหน้าร้านอีกค่ะ
ในตอนนี้นะก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้ค่ะ
ต้องเดินทางมาไกลบางคนอยากจะซื้อเอมี่ทำยังไงเอ่ยเรามีออนไลน์แล้วค่ะซื้อได้ ออนไลน์หลากหลายเลยค่ะ

สำหรับคนเริ่มหัดขับเริ่มน้อยก่อนค่ะ
ไม่ว่าคุณจะมีในกระเป๋าอยู่หลักพันหรือคุณมีในกระเป๋าในหลักหมื่น
บางคนเริ่มต้นทุนที่หลักพันบาทถามว่าได้ไหมได้ค่ะ
เพราะเสื้อผ้ามือสองราคาเริ่มต้นหลักบาทนะคะ
มีหลายเกรดหลายคุณภาพอย่างเช่นเลือกง่ายเลยค่ะ
ราคาเสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะก็เริ่มต้นหลักร้อยราคาเสื้อผ้ามือสองเริ่มต้นหลักบาท
ก็คือมีตัวละห้าบาทสิบบาทร้อยบาท
เราต้องหาให้ได้ก่อนว่าเราจะขายแบบไหนหาตลาดแบบไหน
เราต้องเคารพในตัวเราเองเคารพในลูกค้า
ดูแลสินค้าของเราให้ดีนะคะ
มากกว่าคุณภาพคือการบริการค่ะ
นะคะ มากกว่าคุณภาพคือการบริการค่ะ นี่
ตะลึงกันละสิ จะบอกว่ากำไรเยอะมากไม่น่าเชื่อเลย

เพื่อสอบถามรายละเอียดจากคุณเอมมี่เธอได้เลยนะครับ
ใครที่ยังว่างงานอยู่ต้องดูเลยนะครับ
เพราะผมไปสืบเสาะสูตรอาหารทำเงินนะฮะ

น่ะสิอะไรกันเนาะที่มันง่ายง่าย
แล้วเป็นสูตรที่สามารถทำเงินได้ครับ
จะช้าอยู่ใหญ่ครับไปดูกันเลย
นี่เลยครับสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับที่ผมพูดถึงฮะ
สูตรหมูทอดหมักข้าวเหนียวแดดเดียว
ทำไมเขาต้องหมักข้าวเหนียวด้วยล่ะคะ
เพราะข้าวเหนียวนี่แหละครับมันคือทีเด็ดเคล็ดลับของความอร่อย
ข้าวเหนียวนะครับจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
เมื่อนำมาคลุกเคล้ากับเนื้อหมูครับ

กระเทียมหรือพริกไทยลงไปด้วย
แต่จริงนะครับเราไม่ได้ใส่อะไรเลย
ก่อนจะทำหมูทอดหมักข้าวเหนียวแดดเดียวเนี่ยฮะ
ท่านจะต้องเตรียมข้อหนึ่งครับ
เนื้อหมูนะครับให้ใช้เนื้อแดงล้วนสามกิโลกรัม
หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำครับ
ข้อสองครับข้าวเหนียวหุงสุกใหม่หนึ่งกิโลกรัม

ข้อสี่ครับผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา
และข้อห้านะครับอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้

ครับนะฮะจากนั้นนะครับนำวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ

แล้วเอาเจ้าเนื้อหมูนี้นะครับมาเสียบไม้
ตากแดดไว้หนึ่งแดดครับ
แล้วก็นำมาทอดด้วยน้ำมันร้อน
ลับนะครับความแรงของไฟครับต้องสม่ำเสมอตลอดการทอดครับและ
จะสุกเป็นสีเหลืองอ่อน แล้วตักหมูจากกระทะครับ ตั้งให้สะเด็ดน้ำมันครับ แค่นั้นนะฮะ โอ้โห
เราจะได้หมูทอดหมักข้าวเหนียวที่มีสีสัน

จะบอกว่ามันง่ายมากเลยค่ะพี่ป้องค่ะ

คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะสามารถทำตามได้เลย

ที่รวยที่สุดคนต่อไป อาจเป็นคุณ

ขอแบบว่าเน้นเลยแล้วกันเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ย
ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราเนี่ยเยอะมาก

ทีมงานรายการเศรษฐีป้ายแดงช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับ
ช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้เนี่ยจะทำมาค้าขายอะไรดี
นั่นครับพี่อาร์มเราจะขายอะไรดีครับ
ใช่สิคะแล้วพี่อาร์มตอบคุณผู้ชมว่ายังไงคะเนี่ย
ผมก็เลยต้องบอกคุณผู้ชมไปว่าถ้าอยากรู้ต้องดูเรื่องนี้

อยากคุยกับเจ้าของร้านจังเลย ผมเนี่ยเจ้าของร้านครับ

ความที่ตอนเรียนเนี่ยมันมีชื่อจริงอะ

เราก็เลยเออเป็นแบบเกี้ยวเฮียล้อดีกว่า
เรามีไอเดียอะไรทำไมถึงมาขายเกี้ยวแบบนี้ครับ

แล้วก็มีวันหนึ่งที่เราพอเราโดนปิดเนี่ย

ขายของกินเพราะรู้สึกว่ามันมั่นคงแล้วมันยืนยาวกว่า
ด้วยความที่ผมมาทำร้านอาหารกลางคืนมาก่อน
กลางวันเนี่ยส่วนใหญ่ร้านพวกนี้เนี่ยจะปิดเอาไว้ไม่ได้ทำอะไร
ก็เลยคิดโมเดลนี้ขึ้นมาว่าเป็นร้านอาหารตอนกลางวัน

เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเพิ่มรายได้

อืม
ผมเริ่มต้นที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันกุ้งแม่น้ำ

แล้วพูดถึงตัวเกี้ยวเวลาเราสั่งมาแบบเป็นเซ็ตเป็นจานอย่างเงี้ยครับ
มาครับก็ตักหมู
ก่อนนะฮะ ประมาณสักหนึ่งช้อน ก็วางไป

วันหนึ่งส่งเกี้ยวออกไปให้แต่ละสาขาเนี่ย

เพราะว่าแฮนดเมสทุกตัวฮะโอ้
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาทำธุรกิจ

ใครที่สนใจอยากจะร่วมธุรกิจกับเรา

ผมว่าวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้ไอเดียดี

อาชีพที่ผมแนะนำ

ธุรกิจอื่นเขาปิดตัวซบเซากันนะฮะ

ขยายสาขาเพิ่มไปตั้งหกสาขา
นี่แหละครับในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส

สู้คำเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมครับ

รวยได้

ทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ช่วงหน้าค่ะ

ทั้งหล่อทั้งใจดีครับ

แต่ตัวจริงเด็กเยอะครับ
ผมเออไปหาแม่ค้าดีกว่าครับ
สั่งมาเยอะเดี๋ยวช่วยคุณแม่ค้ายกดีกว่าครับ อะไร

และนี่ครับเราอยู่กับพี่แมวนะฮะ
เจ้าของร้านปินโตนามีตานครับ

นี่ทุกท่านสังเกตไหมฮะโต๊ะ

น่ารักเอามาจากร้านของพี่แมวเขาเลย

แมวครับอันนี้คือข้าวแกงใต้
ข้าวแกงใต้ค่ะข้าวแกงใต้ภูเก็ตค่ะ

แมวครับอันนี้เมนูเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้นะคะเป็นหมูหมูผัดกะปิสตอนะคะ

หมูสามชั้นนะคะหมูสามชั้นอย่างดีนะคะ

เป็นหมูคั่วกิ้งสตอค่ะ

อันนี้ล่ะคะ เป็นอ่าซี่โครงหมูนะคะ

อันนี้ไก่ต้มขมิ้น
ค่ะ เมนูที่แม่ปลื้ม
ค่ะ signature ของร้านเลยนะคะ ที่เด็ดคือ

ขออนุญาตลุยเลย

คนใต้เนาะพี่แมวเนาะจะต้องมีแบบว่าผักเยอะเยอะ
ใช่ ค่ะ เพราะว่า แล้วก็มีน้ำพริก กะปิให้ทุกโต๊ะแบบนี้
อาหารใต้มันเผ็ดค่ะเราต้องตัดด้วยผักผักสดค่ะ

เอาเอากินกินกิน จริง พริกแกงหอมมากค่ะ
พริกแกงเราทำเองค่ะที่ร้านตำเองขายเองค่ะตำทุกเช้าค่ะ

โอ้ยเผ็ด

จริง โอ้ยเผ็ดโอ้ยโอ้ยเผ็ด
แล้วดูจานชามซะก่อนพี่แมวอันนี้คือเป็นจานสังกษี
ใช่ค่ะ ที่ร้านใช้แบบนี้เลยค่ะจานชามสังกะสีปิ่นโตแล้วก็ ที่ร้านเป็นแบบนี้เลย โต
เก้าอี้ก็แบบนี้ ใช่ค่ะ มันได้ฟิลเนาะพี่แมวเนาะ
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ไม้ไผ่ คอนเซ็ปต์ค่ะไอ้ตรงนี้เป็นต้นตาลค่ะเป็นตาล
ต้นตาลไม่ใช่ไม้ไผ่เก้าอี้ เก้าอี้ต้นตาล ตาลค่ะไม่ใช่ไม้ไผ่ค่ะ
เห็นว่าที่ร้านปินโตนาเมตาเนี่ยนอกจากอาหารอร่อยแล้วนะครับ
วิวที่ได้ก็หลักล้านเหมือนกัน ใช่ค่ะที่นี่เราคอนเซ็ปต์อาหารหลักสิบวิวหลักล้านค่ะ
คอนเซ็ปต์นี่คือเป็นเป็นต้นตาล เป็นต้นตาลต้นตาลแล้วก็ทุ่งนาค่ะ
ทุ่งนา อืม ทุ่งนาด้วย ตามชื่อร้านเลยค่ะปิ่นโตนามีตาลก็คือมีปิ่นโต แล้วก็มีต้นตาลค่ะ มีปิ่นโต มีนา
แล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคอนเซ็ปต์พี่แมวบอกว่าไม่เคยออกสื่อมาก่อนกับคอนเซ็ปต์แบบนี้
ยังไงครับก็คือต่อให้ไม่ได้มากินข้าวขอละกันมาเข้าห้องน้ำก็ยังดี
คอนเซ็ปต์แบบนี้ก็ได้เหรอครับ ยังไง ใช่ค่ะ เราอยากให้ทุกคนมาเที่ยวค่ะ
มาเที่ยว มาเที่ยวมาชมวิวมาถ่ายรูปค่ะไม่ทานข้าวก็ไม่เป็นไรค่ะ
ใจกว้างมีน้ำใจแบบนี้นะฮะคนแน่นตั้งแต่วันแรกรายได้เท่าไหร่ครับวันแรก
หกหลักค่ะหกหลักค่ะ หลักแสนค่ะคุณผู้ชมวันแรกวันแรก
หลักแสนแบบนี้ต้องถามราคาอาหารแล้วว่าราคาเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวนะข้าวแกงจานละเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบบาทเริ่มต้นห้าสิบบาทหมดค่ะ ห้าสิบบาท หมายถึงว่าสั่งจานนึง
ราดหนึ่งอย่างก็ห้าสิบแต่เราตักปริมาณเยอะสองอย่างก็ห้าสิบ
ใส่ถ้วยใส่จานแบบนี้ก็ห้าสิบใส่ปินโตก็ห้าสิบบาทค่ะ เฮ้ย
ราคาจะไม่มากแต่สามารถสร้างรายได้วันหนึ่งเป็นแสนเลยเหรอ ใช่ค่ะ
วันนั้นคนเข้าร้านพี่แมวเป็นเป็นร้อยเป็นพันเลยเนอะ ใช่ค่ะ
วันแรกหกหลักถ้าที่จดสถิติมาเคยมากที่สุดวันหนึ่งขายได้กี่บาทครับพี่
ก็หกหลักแต่เปลี่ยนเลขตัวหน้าค่ะ สองค่ะ เป็นเท่าไหร่คะพี่
สองแสน ขายข้าวแกงได้สองแสนคุณผู้ชม แสนนะฮะ สุดยอด สุดยอดจ
คือวันวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ทำข้าวแกงแค่รอบเดียวเราเติมเรื่อย
อันไหนหมดเราก็เติมตลอด ใช่เติมเรื่อยๆค่ะ
ก็เลยเราก็เลยแม่ครัวเราก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง
ครับพูดแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพว่าข้าวแกงทุกอย่างห้าสิบบาทขายยังไงถึงวันละเป็นแสนสองแสนนะครับ
ไปดูกันนะครับว่าที่ปิ่นโตนามีตานนะฮะจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ
ขายข้าวแกงมือเนี่ยเป็นระวิงขนาดไหนนะครับไปดูกันครับ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เมลนะคะ ร้านปิ่นโตนามีตาลค่ะ
ลูกค้ามาถึงนะคะเราก็จะมีถาดให้ แล้วแต่ลูกค้าจะใส่จานซึ่งเป็นจานสังกะสี
หรือจะใส่ปินโตนะคะเลือกปินโตใส่ปินโตได้สั่งอาหารเสร็จแล้วชำระเงินที่นี่
แล้วก็ลูกค้าสามารถนำไปทานได้
ขาดไม่ได้นะคะอาหารใต้จะต้องมีผักแก้มนะคะลูกค้าค่ะทุกอย่างสัญหามาให้ลูกค้านะคะ
ก็จะมี ลูกเนียงค่ะ คนใต้จะรู้จักลูกเนียงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ลูกเนียงแต่เป็นลูกเนียงเพาะนะคะ
อันนี้เป็นใบมะม่วงหินมะพานถ้าเป็นทางใต้ภูเก็ตจะมีใบมะม่วงหินมะพานแกล้มนะคะ
แล้วก็ผักต่างๆอีกเยอะแยะค่ะแล้วเราก็จะมีน้ำพริกกะปินะคะเราใช้กะปิอย่างดีนะคะ
พริกน้ำปลาพริกน้ำปลา แล้วแต่ลูกค้าจะทานนะคะ
ภาคใต้ต่างๆที่ขนส่งมาเนี่ยจะราคาสูงทั้งนั้นนะคะอย่างใบเลียงใบเหลียงเราก็ซื้อโลเป็นร้อยนะคะ
อย่างใบเหลียงเนี่ยนะคะวันธรรมดาก็จะประมาณอยู่ที่สิบกิโลนะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็สิบห้ากิโลขึ้นเป็นต้นไปนะคะสตอนะคะจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยนะคะ
เราใช้สตออย่างดีคัดคัดอย่างดีนะคะใช้วันหนึ่งประมาณสองถึงสามกิโลนะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็เพิ่มขึ้นไปอีกหมูฮ้องเราจะทำวันหนึ่งประมาณสิบห้าถึงยี่สิบกิโล

ไก่ทอดอย่างไก่เนี่ยเราจะใช้วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลอะค่ะร้อยกิโลอะค่ะ
แรกนี่ตำ

ระบบของเราก็ก็จะเข้าที่แล้วค่ะ
เพราะเราจะวางลูกน้องไว้เป็นแบบใครทำหน้าที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือให้เขารับผิดชอบส่วนที่เขาได้รับหน้าที่ไปค่ะ
ลูกค้าก็ชมว่าอาหารเราอร่อย

และงานพูดจาก็พอค่ะ

ร้านที่ใหญ่โตขึ้นมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ
เราจะมีซุ้มอยู่ทั้งหมดแปดซุ้มนะคะ

ซุ้มตัวนี้นะคะเราจะจำกัดเวลาให้ลูกค้านั่ง
ก็คือลูกค้าจะนั่งได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แรกที่เปิดนะคะเรายังไม่ได้จำกัดเวลา
ทีนี้ก็จะมีปัญหาว่าลูกค้าบางท่านใช้เวลาค่อนข้างจะนานเกิน

เพื่อให้ลูกค้าท่านอื่นได้นั่งพักผ่อนด้วยค่ะ
ช่วงนี้นะคะนาข้าวเราได้เกี่ยวไปแล้ว
เราก็เลยอยากจะให้มีจุดถ่ายรูป
อันนี้นะคะเขาเรียกก้านงานะคะก้านงาชุบสี
เราก็เลยซื้อมาตกแต่งสะพานให้ดูเป็นจุดถ่ายรูป

เราต้องการให้ตัดกับทุ่งนาฟางข้าวอะไรอย่างนี้

โอ้โห พี่แมวร้านสวยมาก อยากไปเช็คอินแล้วอะค่ะ แต่ ร้านอลังการครับ อ่า
ช่วงนี้ต้องไปเช้าเช้าใช่ไหมคะ เพราะว่าแดดมันร้อนนิดนึง ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่แมวเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ถึงหกโมง
คุณผู้ชมสามารถไปได้เลยนะคะเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ตอนแรกเนี่ยเห็นว่าพี่แมวนะจะเปิดเป็นร้านเล็ก
แต่ทำไมทำมามันถึงได้ใหญ่โตอลังการขนาดนั้นล่ะคะ
ตอนแรกก็คือเราเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
แล้วก็จะไม่ชอบทานอาหารนอกบ้านไม่ชอบซื้อ
จะไปข้างนอกเนี่ยจะใส่ปินโตพวกนี้ไปทาน
อ่าฮะก็คือทำกินเองข้างนอกก็พกปิ่นโตไปเลย

ถ้าไม่มีอะไรจริงก็ข้าวไข่เจียวโปะเข้าไป
เสร็จแล้วทีนี้ก็อยากทำร้านข้าวแกงเล็ก
พอได้กินด้วยขายด้วยเล็กน้อย
ทีนี้เผอิญว่าไปเจอไปเจอที่ทางครับ
คือก็ก็ปฐุมก็นาเยอะก็เห็นนากับต้นตาล
เราก็ชอบแล้วก็ตั้งใจตั้งใจที่จะเปิด
ที่นี้คือชอบเลยใช่ไหมคะ ขนาดกว้างไหมครับ โอ้ก็ใหญ่นะฮะ ประมาณสามไร่ค่ะ
ในวิทยาเมื่อกี้นะครับบอกว่ารูปแบบการก่อสร้าง
เห็นแล้วว่าอลังการมากนะฮะ
ต้องบอกครับว่าเป็นสถาปัตยกรรมไม้ไผ่นะฮะ

เสาแต่ละต้นที่เราเห็นใหญ่นั่นนะครับ
ทำมาจากไม้ไผ่ถึงสี่ร้อยลำนะฮะ
เพื่อจะเป็นเสาหนึ่งต้นนั้นนะครับ

แนวคิดการก่อสร้างความสวยงามของปิ่นโต

เป็นตัวเรือนไม้ไผ่นะคะอ่า

อย่างเสาเป็นไม้ไผ่ที่ใช้ไม้ไผ่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะคะ
ออกแบบโดยทีมสถาปัตย์ของเรานะคะ
ไม้ไผ่เราซื้อมาจากนครนายกปลาจีนค่ะ
ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะใช้ลำที่ใหญ่กว่านี้
แต่ปรากฏว่าพอมาดัดแล้วไม่ได้มันแตก
ก็เลยกลายเป็นลำเล็กลดขนาดลงค่ะ

เป็นมุงจากที่ซื้อมาจากปลาจีนเหมือนกันค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการสร้างอาคารตัวนี้ก็เหยียบล้านนะคะ
เริ่มต้นจากการที่ว่าลูกค้าเจ้าของร้านปินโตเนี่ย
คอนเซ็ปต์มาว่าต้องการขายข้าวแกง

แต่อยากได้อาคารในสถานที่ที่มันไม่ธรรมดาเหมือนราคา
คำว่าไม่ธรรมดาเหมือนราคาคือต้องการให้มันโดดเด่น
แล้วก็มีอะไรที่มันมีสไตล์

เราก็เริ่มต้นความคิดจากอาคารให้มันมีความเย็นก่อน
เราก็คิดถึงหลังคาจากซึ่งเป็นธรรมชาติ

ทีนี้จากมันมันจะคู่กับอะไร

พอคู่ไม้ไผ่แล้วไม้ไผ่ธรรมดา

เราก็เลยคิดออกมาว่าจะทำยังไงให้มันสวยและมีดีไซน์

มองถึงสุ่มถึงอะไรธรรมชาติเก่า

ในเสาต้นหนึ่งเนี่ยมันคนงานสี่คน
ยิงประมาณห้าวันกว่าจะเสร็จต้นหนึ่ง

ถือว่าเป็นงานที่ใช้ความปานีต
แล้วก็ใช้ความพยายามในการสร้างมัน
ถามว่าที่ดินตรงนี้เราทำไมถึงไม่โถม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนถามว่าทำไมไม่ถมให้มันสูง
ผมใช้แนวคิดเหมือนอัศจรรย์สนามฟุตบอลเนี่ย

จริงแล้วคือต้องกลับแนวคิดใหม่

ไม่ลองคิดแทนเจ้าของร้านเนี่ย

มันก็เลยทำให้โดดเด่นเวลาที่คนขับรถผ่าน

คือต้องการมุมมองในการถ่ายรูป
ตอนที่เราสร้างเราก็ใช้มุมกล้อง

ต้องการเคิร์ฟเพื่อให้มันอ่อนช้อยให้มันนุ่ม

คนที่ยืนถ่ายก็ผ่านย่าเขียว
เราก็เห็นคนนี่คือสิ่งที่ทำไมสะพานต้องโค้ง

หันกลับมาจากมุมโค้งมันก็จะเห็นสะพาน
อาคารที่มีดีไซน์เป็นอาคารที่โดดเด่น

ใช้งบประมาณในการทำร้านนี้เท่าไหร่ครับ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

ตอนนี้ไม่พี่ไม่แน่ใจว่าไปไหนหมด ทั้งช้อนช้อนส้อมทั้งช้อนช้อนกลาง
ถ้าอย่างนั้นต้องขอความกรุณาคุณลูกค้า ขา ต้องขอความ กรุณาเลย
คุณลูกค้าชอบถ่ายรูปได้ค่ะครับแต่คุณลูกค้าอย่าเอากลับบ้านนะคะครับผม
เพราะว่าจริงจะไม่มีสวยเอาไว้ให้ชมนะคราวหน้ามาจะไม่มีแล้วนะครับ
ผมอยากทราบจริงเลยอะไรมันโดนจิตโดนใจ
ต้องเช่าที่ตรงนี้ครับ เราก็ไม่ไม่ทราบนะคะ
ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรดนใจนะคะจริงเราไปดูที่อีกชิ้นหนึ่ง
แล้วมาเจอที่ชิ้นนี้มันก็ไม่น่าจะจะสวยนะคะเพราะที่มันต่ำ
ที่มันต่ำแต่ที่มันถูกตาถูกใจก็คือต้นตาลกับนา

ก็เริ่มติดต่อหาเจ้าของที่ ว่าเป็นใคร อ่าก็ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ครับ อืม
เขาเป็นผู้ดูแลที่อยู่เขาก็พาเราไปเข้าไปคุย
ภายในวันเดียวก็จบเรียบร้อยใช่ค่ะ
คือเซ็นสัญญาเช่าที่กันเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ
โหแปลว่าพี่แมวก็ต้องถูกฉลกกับที่ตรงนี้จริง
ใช่ค่ะเซ็นสัญญาเลย นี่ฮะพอหาเจอครับ
ได้ทำสัญญากันเสร็จเรียบร้อยนะฮะพี่แมวครับ
ถึงขั้นว่านิมนต์พระนะครับมาที่ร้านทุกเช้าเพื่อใส่บาตรกรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางด้วย คือเหมือนกับว่าได้เจอที่ที่เป็นเนื้อคู่อะ เฮ้ย ก็เป็นคนปกติก็ชอบใส่บาตรอยู่แล้ว แต่ใน ครับ
เมื่อเราได้ที่ทำมาหากินที่รู้สึกว่าเจริญขึ้น ค่ะก็เลยใส่บาตรให้เจ้าที่เจ้าทางอะค่ะ ครับ พูดถึงเจ้าที่เจ้าทางเห็นบอกมีความเชื่อเรื่องแบบนี้มากสำหรับพี่แมว
ค่ะถึงกับตั้งสารเอาไว้เลยเหรอครับ
มีค่ะมีตั้งศาลค่ะตั้งศาลให้เจ้าที่เจ้าทางค่ะ ค่ะ ครับ
จริงที่ร้านก็คือปู่ย่าตายายก็เขาก็มาอยู่อาศัยกับเราอะค่ะ
ใช่ค่ะ วันดีคืนดีก็มีจะมีคนเจอค่ะ

ปู่เที่ยวเดินใส่ชุดขาวอยู่ค่ะ
เห็นบอกว่าปู่ปู่มาให้โชคให้ลาบ
เรื่องแบบนี้เราควรจะต้องรู้นะฮะ

อืมก็เหมือนว่าที่ทำแล้วดีแล้วเฮง
นะเราเชื่อเรานับถือเขาให้เขาอยู่ที่นี่
พอพี่ตั้งไหว้อะไรอย่างเงี้ยก็จะขอเขาว่า
ถ้าสิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรที่เข้ามาไม่ดีก็ขอให้ออกไป
คึ้มฟ้าคึ้มฝนมาจุดทูปขอเลยค่ะ ครับ

ก็ไปตกที่อื่น อ๋อไม่น่าวันนั้นไปตกที่อื่นจริงจริงค่ะ
ไปตกบ้านผมแทนไปตกบ้านผมแทน
เจอตัวแล้ว จริงเนี่ยที่บอกนะขนาดขอให้ฝนไม่ตกยังทำได้
เพราะฉะนั้นช้อนซ่อมนะครับ อย่าอย่า
เดี๋ยวไปพวงนะคะย้ำกันตรงนี้อีกทีนึงครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของพี่แมวนะคะในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง

คนที่เริ่มอยากทำธุรกิจเนี่ยพี่แมวมีอะไรแนะนำไหมครับ
ทำให้สุดตัวค่ะ อย่ากักค่ะสุดตัวไปเลยค่ะ อืม
ถ้าเราทำอะไรที่เราตั้งใจทำมันก็จะออกมาดีค่ะ
ใช่เอาเท่าที่เราทำไหวนะคะสุดตัวแล้วก็มีไอเดียเจ๋งแบบนี้

นี่กล้าทำกล้าลงทุนผมชอบคำนี้นะ
ถูกต้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แมวมากนะครับ
ให้เกียรติกับรายการของเรามาพูดคุยเรื่องของการทำธุรกิจ
รวมไปถึงอาหารอร่อยมาแนะนำให้กับพวกเราด้วย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะครับ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันเวลาเดิมนะครับ สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็น
อย่าลืมฮะดูก่อนรวยก่อนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

โอ้ยโอ้ย อะไรกัดครับ
เผ็ดเผ็ด มีน้ำไหมล่ะ โอ้ยเผ็ด อันนี้มุก

จริง เรื่องจริง ไม่พี่อามกินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหม คือ เออเรื่องจริง โอ้ยเผ็ดโอ้ยโอ้ยเผ็ด กินกินได้แต่มันเผ็ด